รุนแรงที่ก็ไม่อยากให้หลายคนเนี่ยทุกคนแหละลอกเลียนแบบนะคะ
ชายสองคนเอาไม้ก๊อฟไปทุบไปตีลุงกับป้า

ทำผู้หญิงด้วย
คลิปมันค่อนข้างอีรุงตุงนังดูมั่วหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมแต่ว่าคลิปนี้
มีมาสักประมาณวันสองวันแล้วนะ

คนที่ลงมือก่อเหตุเนี่ย

ลูกศรสีแดงกับคนที่ใส่เสื้อสีฟ้า

สองคนนี้เป็นใครยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ว่าคลิปนี้ถูกคนคนหนึ่งที่เขาแอบถ่าย
จังหวะที่เราได้เห็นมุมนี้ค่ะพร้อมกับข้อความบอกว่า
ชายสองคนใช้ไม้กอล์ฟตีหัวป้าจนไม้หัก หัวแตกคิ้วแตกเลือดเต็มหน้า
ชกป้าล้ม ลุงเป็นสามีป้าก็โดนชกโดนตีด้วยเหล็ก
ถ้าไม่มีคนมาห้ามคงไม่หยุดค่ะ เราไปตรวจสอบนะคะ
ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นแถวรามินทาการเคหะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เห็นเรื่องแบบนี้
ไม่อยากให้หลายคนเนี่ยลอกเลียนแบบก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปบ้านจุดเกิดเหตุไปพบคนที่ถูกทำร้าย
ตามในคลิปบ้านหลังนี้เปิดเป็นร้านซ่อมรถจักรยาน
ด้านหน้าของบ้านเปิดเป็นร้านขายของ
ชาวบ้านที่เป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้นะคะ
เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าอย่างไร เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุ
คุณป้าที่ถูกทำร้ายเนี่ยแกชื่อว่าป้าปียวัลประจงใส
เป็นคนเจ็บนะคะป้ายืนกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านอยู่หน้าบ้าน
สักพักหนึ่งคนก่อเหตุที่ชื่อว่านายปอง
ซึ่งเป็นคนที่ถอดเสื้อตามในคลิปขี่มอเตอร์ไซค์
ถือไม้ก๊อฟมาด้วยค่ะมีเพื่อนซ้อนท้ายมา
คนเสื้อฟ้าคุณผู้ชมแล้วตะโกนจู่บอกเฮ้ย
ไม้กวาดก็เนี่ยไม้กวาดที่อยู่ในมือป้า
ก็ปลิวไปแบบนี้ค่ะป้าแกบอกว่าแกตกใจ
ทำให้สองคนไม่พอใจถือไม้กอล์ฟค่ะไปทำร้ายป้า
ป้าพยายามเรียกให้ลุงมาช่วยลุงมาช่วย
ลุงก็โดนด้วยตามคลิปนะคะ
ปิยวัลบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะมาจาก

น่าจะมาจากการผิดใจกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่ปี หกสาม แล้วนะ
เรื่องของการจัดระเบียบพื้นที่ของ แฟลตที่แม่ของคนก่อเหตุ ตำไป
ก็คือในปองเข้ามาวุ่นวาย
ทั้งที่แม่ของนายปองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแฟลต์นี้
จนกระทั่งเกิดปัญหากับลุงก็คือสามีป้า
แล้วก็มีเรื่อง ระหองระแหงกันเรื่อยมาที่สุดแล้ว พื้นที่ข้างหน้า
ก็กลายเป็นเรื่องของความรุนแรงตามคลิปนะคะ
ผมก็เก็บอารมณ์ไว้ตลอดผมไม่พูดอะไร
จนเวลาถึงถึงเวลาผมบ้างผมถามตรงเลยต่อหน้า
ผมก็เป็นลูกผู้ชายพอผมถามตรงต่อหน้าจะเอากับผมไหม
ถ้าจะเอาถ้าไม่จบก็เคลียร์เลยตรงนี้จบ

แต่ถ้าเวลาไปแกล้งเขาผมไม่เคย
เพราะว่าผมอยู่ของผมเนี่ยขี่มอไซค์สวนกัน
บางทีเขายังยกไฟสูงใส่หน้าผมผมก็ยังเฉย
แล้วผู้หญิงล้มไปแล้วคุณยังซ้ำแล้วซ้ำอีก
มันใช่ลูกผู้ชายหรือเปล่าถามแค่นั้นอะ
แล้วที่แม่เขาว่าปกป้องลูกเนี่ยปัญหาที่มันเกิดแหละ
เพราะแม่เขานี่เคยอ่านหนังสือเรื่องสั้นไหม
ที่เรียกว่าเรื่องพ่อแม่รังแก่ฉัน
จริงแล้วต้นเรื่องเนี่ยเกิดจากแม่ของคนก่อเหตุ
ที่ชื่อว่าในปองอะค่ะทีนี้เอาล่ะ
ในเมื่อพาดพิงไปแบบนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรม
นักข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านของแม่ของนายปอง
เจอค่ะเจอแม่ของนายปองนะคะให้ข้อมูลบอกว่าที่ผ่านมา
ลูกชายเป็นฝ่ายที่ถูกคู่กรณียั่วยุก่อกวนมาตลอด

แต่ครั้งนี้เชื่อว่าลูกชายน่าจะเหลืออดจริงค่ะ
คนนั้นต่างหากที่เป็นคนพูดกรรมการ
ว่าต่อมาอย่างนี้มันไม่ได้นะอะไรอะไรนะ
ไม่ใช่เราเราเป็นผู้ฟัง
เสร็จแล้วก็กรรมการก็ไม่ได้เป็น ฟังเฉย
ก็เหมือนตกกระดายพลอยโจรก็คือว่ามันอยู่ในกลุ่มนั้นไง

เขาก็เลยนึกว่าเราร่วมด้วยเขาก็เลยด่าไม่จบ
คือก็ไม่กล้าวิจารณ์นะคะว่า มันเกิดอะไรเพราะเราไม่รู้
แต่ทีนี้ว่าเรื่องของความรุนแรงมันไม่ใช่ทางออก
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำก่อนนะคะ
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นคดีความแน่นอนค่ะ
เพราะว่ามีการทำร้ายร่างกายกันด้วย ค่ะ